ในคู่กัดสะบัดข่าว
อาทิตย์ เต้นเต้นเต้นเต้นเต้น
โอ้โหโอ้โห

มาแบบแตนปิ้วกันเลยทีเดียวนะครับ
แน่นอนครับพลังความสนุกวันนี้มีมอบให้กับคุณผู้ชม
ในวันอาทิตย์แบบนี้อยู่แล้ว
ไม่อยากให้แบบว่านั่งเหงา
เจอกับพวกเราสองคนแบบนี้คึกคักกันหน่อยในวันอาทิตย์
ถึงแม้จะเป็นวันแห่งครอบครัวแต่ว่าก็มานั่งดูกันพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้เลยนะจ๊ะ
ใช่แล้วค่ะเผื่อได้อะไรดีกลับไป
แล้วที่สำคัญก็ส่งข้อความไลน์มาทักทายกันได้ด้วยนะครับ

คุณผู้ชมวันนี้เรื่องราวของเราก็มีให้ได้ติดตามกันเยอะก็จริง
แปลกเสียงมันมายามค่ำคืน
ว่าแต่ไอ้เสียงที่ว่ามันคือเสียงอะไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
เอาล่ะกลับมาในเบรกนี้แน่นอนข้อความไลน์ยังส่งมาได้นะพี่ฝนนะ
ใช่ค่ะส่งมาหาเราได้ทักทายเราได้ชวนไปกินข้าวก็ได้นะคะ
เอ้า ไม่ได้ สืบเนื่องจากเมื่อสักครู่นี้ที่บอกว่าเด็กหญิงคนหนึ่งได้ยินเสียงกลางดึก ไม่ได้เหรอ โอเคโอเค

อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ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
คุณแม่น่าจะฝัน เออน่าจะ ฝันแล้วก็ละเมอถึงคุณพ่อ อ่า อะไรประมาณนั้นแต่ก็อยากจะแนะนำคุณแม่นะ คะ ขอให้ฝันตอนที่ลูกไปโรงเรียนแล้ว อ๋ อ อ๋ อยัง ไงครับ อ๋อเอ๊ะเดี๋ยว ฝันตอนลูกไปโรงเรียนแล้ว มันต้องฝันกลางวันนะพี่ฝนนะต้อง ฝันกลางวัน
ถึงดอกไม้หอมอะไรประมาณนั้นนะคะก็เป็นค้ ลิปน่ารักน่ารักเด็กมันขี้สงสัยโอ

เดี๋ยวโตมาก็เข้าใจเองว่าไอ้เสียงพวกนี้มันมายังไง
คือมันอาจจะเป็นเสียงที่ว่ากันว่ากรนก็ได้

วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต็อก
ที่ใช้ชื่อว่าคุณแอมสุภาวดีด้วยนะคะ อื้ออ้าอื้ออ้านี่คือละเมอแหละ ละเมอเหรอลูก ดีมาแต่เสียงแม่ ถ้ามีเสียงพ่อด้วยกัดฟันอยู่แน่

ถกเถียงกันสนั่นโซเชียล
มันมีคลิปคลิปหนึ่งที่ทำให้เห็น

แต่ว่ามันมีภาพของหญิงสาวเต้นยั่วยวนแบบนี้
ถามว่ามันเหมาะสมหรือไม่แล้วเรื่องราวมันเป็นอย่างไร
เดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
กลับมาในเบรกนี้ยังรอข้อความจากคุณผู้ชมยังส่งกันมาได้

และมาในเบรกนี้ก็ต้องให้รู้กันหน่อยเรื่องของธนบัตร

เขาบอกว่ามันมีข่าวเรื่องของธนบัตรไม่ใช่ธนบัตรปลอมนะครับ
แต่ว่าเป็นธนบัตรที่แท้จริงนี่แหละ

โดยเฉพาะแบงค์ยี่สิบ
ลองเช็คธนบัตรใบละยี่สิบบาทของคุณผู้ชมว่ามันมีข้อผิดพลาดแบบนี้หรือไม่ครับ

ตัวเลขของทั้ง

และเลขอาราบิกที่อยู่บนธนบัตรนั้นมันถูกต้องหรือไม่

เลขอาราบิกแล้วก็เลขไทยที่มันอยู่ตรง ธนบัตรเนี่ย

เรื่องข้อผิดพลาดตรงนี้เนี่ยนะครับ
ทางบริษัทที่ได้รับจ้างมานะครับที่มาผลิตธนบัตรของไทยเราเนี่ย
ที่ได้รับการว่าจ้างโดยธนาคารแห่งประเทศไทยเขาออกมายอมรับเองนะครับ
เขาบอกว่ามันมีความผิดพลาดเกิดขึ้น
แล้วในล็อตนั้นเนี่ยตอนนี้เนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ
เขาก็ออกมาชี้แจงว่าอ้าวไม่ต้องตกใจนะ
ประชาชนทั้งหลายที่มีธนบัตรใบนี้อยู่ในครอบครอง
มันสามารถใช้ชำระหนี้ได้ตามระบบนั่นแหละ

เพียงแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่สบายใจนะ
เห็นแล้วเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดตัวเลขไทยกับเลขอาราบิกไม่ตรงกัน

คือในเมื่อมันออกมาเป็นชุดจำกัด

มันก็จะกลายเป็น ของสะสม

กลายเป็นว่าธนบัตรใบนี้มีมูลค่ายี่สิบบาท

แต่ก็คงจะแล้วแต่พอใจตกลงกัน
เป็นไปได้ก็เอาไปแลกเปลี่ยนดีกว่า
เพื่อใช้ธนบัตรที่มันถูกต้องจะได้สบายใจซึ่งกันและกันเนาะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเวลาเราไปซื้อยา
เราก็หวังว่าเวลาเข้าไปในร้านที่ขายยาก็จะเจอกับเพศรัชกรถูกไหม

บางครั้งบางคราคุณเข้าไปเนี่ยแล้วจะไปเจอกับผู้ขาย
ซึ่งบางครั้งบางคราเขาไม่ได้แต่งตัวที่เหมือนเป็นเพศสัตว์

ทางสภาเพศรัชกรรมนะครับเขาได้มีมติให้เพิ่มบทลงโทษ
ในการพักใช้ใบอนุญาตกับผู้ประกอบวิชาชีพเพศรัชกรรม
หากมีการแขวนป้ายเอาไว้ว่าร้านขายยาร้านนี้เนี่ย
มีเพศรัชกรกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่แต่พอเข้าไปจริงแล้ว

คนที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่เป็นแค่ลูกจ้าง

อันนี้จะมีความผิดเลยนะครับก็คือจะลงโทษพักในการใช้ใบอนุญาตสองปีเลยทีเดียว

เรื่องนี้ที่ต้องมาบอกกันที่ต้องมากล่าวกันแบบนี้
เพราะว่าบางทีหลายร้านผมว่าบางร้านที่เขาทำถูกเนี่ยก็มีอยู่แล้ว

มีปัญหาคือใช้ลูกจ้าง

ขายผิดจ่ายยาผิดหรือว่าวินิจฉัยผิด

ถ้าเกิดว่าป่วยแบบว่าป่วยมากไม่ไหวแล้ว
แล้วก็จริงควรจะไปโรงพยาบาลดีที่สุดนะ

ไปตามขั้นตอนก็คือไปหาคุณปงคุณ
หมอให้หมอเขาทำการวินิจฉัยโรคเรา

แล้วก็ให้ทางด้านเพศรัชกรที่โรงพยาบาลเป็นคนจ่ายยา

แต่ถ้าคุณสะดวกจะไปร้านขายยาก็ไปร้านขายยาที่คุณเชื่อใจได้ดีกว่าครับ

เพราะฝนเชื่อว่าการที่เราแบบไปหาเภสัชแบบนี้ค่ะ
ก็คือมันเหมือนเป็นการเจ็บป่วยเล็กน้อย
แต่ถ้าเจ็บป่วยแบบว่าเออเรื่องใหญ่เรื่องโต
ก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลจะปลอดภัยกว่านะคะ

ช่วงนี้มีข่าวลือในโลกออนไลน์เยอะ
นะคะลือว่ากองสลากเนี่ยจะเพิ่มสลากดิจิทัล
จะเพิ่มอุ้ยเท่าไหร่รู้ไหมคะ เป็นแบบเป็น สิบสาม ล้านกว่าฉบับเลยอะ
เป็นเรื่องจริงหรือเปล่า นั่นน่ะสิครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยขายทีไรหมด หมดหมดตลอดอ่า หมดทุกทีเลยอะเราไปดูกันค่ะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงหรือไม่เรามีคำตอบให้ค่ะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะมีข่าวลือมากเลยนะจากโลกโซเชียลว่า
กองสลากเนี่ยจะเพิ่มสลากดิจิทัลนะคะจำนวน สิบสามล้านเก้าแสนหกหมื่นสี่พันห้าร้อย ฉบับ
เพื่อให้ประชาชนเนี่ยสามารถหาซื้อผ่านออนไลน์ได้ง่ายขึ้น อ่าจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะ
ต่อให้เพิ่มประมาณสักสิบสามล้านแบบนี้ก็เกือบสิบสี่ล้านไม่พอหรอกเชื่อ
ไม่พอแล้วค่ะ เพราะว่าพี่สุนารีกับพี่ฮายก็เหมากันไปหมดแล้วนะคะเอ่อ
อันนี้แซวเล่นนะคะ แซวนะจ๊ะรักนะจ๊ะ แซวแซวแซว
เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเรานักเสี่ยงโชคต่างๆก็เริ่มสงสัยว่ามันจะจริงหรือนะคะ
ซึ่งล่าสุดศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลกระทรวงการคลังนะคะ
ได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ เพราะว่าเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะอืม
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยได้มีมติเห็นชอบให้เพิ่มปริมาณสลากดิจิทัลเนี่ยให้มากขึ้น
ซึ่งในงวดวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบสี่ ล้านฉบับนะคะ
สิบสี่ล้าน สิบสี่ล้านเลย แต่เนื่องจากว่าแบบว่ามีผู้ใช้บริการเยอะไง
ก็เลยต้องเพิ่มขึ้นเยอะนะคะ แต่ก็จะไม่กระทบรุนแรงต่อผู้ขายสลากดิจิตอลนะคะ อืม อืม
เนื่องจากจะต้องมีการลงระบบซื้อจองผ่านแอปพลิเคชันนั่นเอง
ประชาชนที่ต้องการจะซื้อสลากออนไลน์แบบดิจิตอลในราคาฉบับละ แปดสิบ บาท
ก็ไปซื้อได้ที่แอปพลิเคชันเป๋าตังค์นะคะ
ต้องซื้อให้ทันพี่สุพี่หายนะ
นี่เขาเป็นแบบรายใหญ่นะคะแต่เขาถูกบ่อยเนาะ
เอ้าก็ว่ากันไปเพราะว่าบอกตรงนะตามข่าวเรามาก็มากมายหลายข่าว
แต่อย่างนี้มันก็ต้องเวทก็คือชั่งน้ำหนักให้ดี
เพราะว่ามันจะมีผลกระทบกับผู้ค้าสลากที่เขาขายตามแผงด้วยไง
แต่แต่ขายตามแผงก็ ก็ได้รับผลกระทบนะคะก็ดูกันไป ได้รับผลกระทบ
มาดูเรื่องนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
เขาสงสัยเกี่ยวกับคอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งในติ๊กต๊อก
ที่มีพระสงฆ์ท่านนั่งสมาธิอยู่แต่ว่ามีภาพของศรีกาก็คือผู้หญิง
เต้นยั่วแบบเลือนลางเลือนลางแบบนี้ถามคำนึงเหมาะสมหรือไม่ครับ
องป่าป่ามีผู้หญิงสวยมาเอาทองคำมาหลอกล่อมาบอกให้ศึกผีหรือคนมายืนรอมาบอกให้ศึกผี อ๋อนิมิตหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันพี่ฝน
คำถามมันเกิดขึ้นหลายคนก็ถามมาว่าไอ้คอนเทนต์แบบนี้เหมาะสมหรือไม่
ถ้าถามผมนะผมก็บอกเลยว่าไม่ไม่เลยไม่เลย ไม่ได้ ไม่เหมาะสมเหรอคะ
ไม่ได้ดูพระเลยผมอะ ไม่แต่ว่าไม่ได้เต้นต่อหน้าจริงนะ
แต่ว่าเหมือนเป็นภาพซ้อน เป็นภาพซ้อน ถูกต้องครับ
เอฟเฟคที่ทำมาซ้อนภาพกันเท่านั้นเอง
อะพอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนละฮะมันก็มีคอมเมนต์มากมายหลากหลาย
บางคอมเมนต์เขาก็บอกว่าเออมันก็เหมือนกับเป็นการทำคอนเทนต์ให้เห็นถึงว่าเรื่องของการละแล้ว
พุทธเขาก็บอกว่าแบบนี้ไม่ดีนะ

เห็นแล้วมันเป็นคอนเทนต์ที่ดูแล้วไม่เหมาะสมนั่นแหละครับ
เขาบอกว่าไอ้คอนเทนต์นี้เนี่ย
หลวงพี่คนนี้เขาถ่ายเองแสดงเองนะ
แล้วสุดท้ายเนี่ยพอโดนคอมเมนต์เยอะเข้า
เหมือนว่าท่านเองก็เปลี่ยนสถานะบัญชีให้เป็นแบบส่วนตัวคือไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปดูได้
ที่เขาจะแฉเรื่องนู่นเรื่องนี้ต่างเนี่ยนะครับเขาก็เซฟคลิปนี้เอาไว้
ส่วนใหญ่ก็มาถามถึงความคิดเห็นของชาวเน็ตว่าแบบนี้มันดีหรือไม่นั่นเองนะครับ
คุณผู้ชมที่ดูอยู่ทางบ้าน
ลองบอกลองมา กันหน่อยนะว่า มันดี หรือไม่ดีใ ช่ไหม ว่า ว่าดีไหมเหมาะไหม
แต่ว่าในในความรู้สึกของของพี่ฝนก็คือว่า
อาจจะเป็นแบบภาพมโนภาพอะไรอย่างเงี้ยแต่
ก็มาออกสื่อแบบนี้มันก็ เป็นดาบสองคม คิดได้สองด้าน นะคะอืม อืมถูกต้องครับ จริงๆอืม
อนุโมทนาสาธุกันแล้วกันนะคะสำหรับใครที่กำลังจะหลุดพ้นนะ เออ
มามาต่อกันเรื่องเรื่องพระต่อเรื่องศรีกา ศรีกาที่บุกไปหาพระ
ใช่ค่ะศรีกาคนนี้นะคะถือมีดบุกเข้าไปในกุฏิพระ
แล้วก็ลื้อข้าวของกระจัดกระจายเลยนะคะแถมยังคือใครห้ามก็ไม่ฟังแล้วก็เถียงด้วยนะ
เหรอ นี่จะอะไรนะเกรงใจทำไมชาวบ้านขนาดพระยังไม่เกรงใจเลย
อันนี้เขาพูดนะ อาการหนัก
บ้านจงเกรงใจกรรมการ เกรงใจใครจะ เกรงใจทำไมชาวบ้าน
ขนาดพระยังไม่เกรงใจเลยจะเกรงใจทำไมชาวบ้าน
คุณอยู่ที่ไหนถึงมาทำลายทรัพย์สินวัด เดี๋ยวก็รู้
ตำรวจ มานะมีดไม้ก็จะไม่ถือ เฮ้ยผมไม่เชื่อ เนี่ย โอ้โห

พระยังไม่เกรงใจเลย โอ้โหพูดขนาดนี้เลยเหรอ
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ผู้หญิงคนนึงนะคะ
กำลังรื้อค้นทรัพย์สินภายในกุฏิวัด อ่า อืม

แล้วก็โยนข้าวของออกมาด้านนอกแบบนี้

แม้ว่าผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านที่เป็นคนถ่ายคลิปเนี่ย

ผู้หญิงคนนี้ถือมีดขอนะเขา
มาแกว่งแบบว่าแกว่งไปมาจนเจ้าหน้าที่ต้อง

เพราะว่ากลัวจะเป็นอันตรายนะคะ
ซึ่งพระลูกวัดไทยเจริญศุกร์เนี่ย

คือใครรู้ไหม คืออดีตภรรยา ใครครับ
อดีตพระนั่นแหละอดีตเมียของพระนั่นแหละ
แต่เลิกกันแล้ว แต่เลิกกันไปแล้วประมาณหกปี

เกิดขึ้นขณะที่ท่านกำลังนั่งฉันเช้าอยู่อยู่อืม

แล้วก็เลยบอกไปว่าให้รอก่อน

แต่ว่าอดีตภรรยาก็คงไม่เข้าใจ
ก็เลยอารวาสค่ะทำลายข้าวของในกุฏิ

คือไปขอเงิน
ไปขอเงินแต่พระบอกขอรอก่อน

ไม่รอก็ค้นของละเกะละกะแบบนี้
พระเดชนรงค์ก็ยังบอกว่า

ก็อยู่กินกับผู้หญิงคนนี้มาสิบปี

ตัดสินใจเลิกกับภรรยาแล้วก็หนีมาบวช

ก็เพิ่งมารู้ว่าเพิ่งจะดีขึ้นนี่แหละ
ก่อนที่ภรรยาก็มาตามหาเหมือนกันนะ

ก็เลยตามมาขอสตังค์ ครับ
ซึ่งพระเดชนรงค์ก็บอกอีกว่า

อย่างวันพระอยากจะมาทำบุญก็มา

เพราะว่าพฤติการที่เขามาเนี่ยเขาจะมาขอเงินทุกครั้งถูกไหม
ใช่ เราเราก็ไม่มีเนอะเราก็ต้องหลบไปก่อน
จะว่าไม่มีก็ไม่ได้มีแต่เราก็ต้องไว้เวลาเจ็บเวลาเป็นของเราด้วย
ใช่ค่ะซึ่งท่านก็บอกว่าส่วนตัวก็ไม่ได้คิดจะแจ้งความหรอกนะ
อยากจะอยู่แบบสงบส่วนอดีตภรรยาเนี่ยก็คือรู้มาว่าตอนนี้
เพื่อรักษาแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นอาการทาง จิต
ทั้งทั้ง ถ้าเป็นไปมีโอกาสที่จะเป็นอย่างนั้นเพราะเท่าที่ฟังจาก
คำพูดคำจารวมไปถึงลักษณะท่าทาง
อาจจะต้องไปรักษาในทางนั้นด้วย
เพิ่งจะหายป่วยมาระยะหนึ่งอาจจะกำเริบอีกก็ได้
ฉะนั้นก็หายป่วยไวนะคะ

ทำใจให้เป็นกลางก่อนนะ อืมยังไงคะ
เรื่องของเรื่องผู้โดยสารหญิงนะครับ
เขาเนี่ยนะฮะเขาบอกให้แท็กซี่ช่วยฝ่าไฟเหลืองที่มันกำลังจะแดงให้หน่อย
ไม่อยากติดแยกนี้นาน

หลังจากที่ต้องติดไฟแดงด้วยกัน
สรุปมันเกิดอะไรขึ้นในรถบ้าง

ติดนานค่ะ อ้าวติดนานไฟแดงถ้าถ้าเรารอไม่ได้ก็ลงรถ
ไป ก็ไม่ต้องหาเรื่องค่ะ ก็ไม่ได้หาเรื่องคุณไม่ใช่เจ้านายผม ไม่ต้องหาเรื่องค่ะ ไม่ไปก็คือไม่ไปค่ะ นี่นะ ฟังไว้นะทุกคนนะ
ไฟแดงนี่นะผมติดไฟเหลือง ไม่ใช่ไฟเหลือง
นะครับ ไฟแดงนะครับ มันสั่งให้ผมบริการนะครับ เออ อย่าสร้างกระแส นิ่งก็จบแล้วคุณงานบริการน่ะ บริการแล้วคุณ

ใช่แล้วมันน่าจะแสนทรมานอยู่เหมือนกันนะคะ ถูกต้อง

ก่อนที่จะมีการถกเถียงกันสนั่นลั่นรถแบบนี้

แล้วขณะเดียวกันตรงไฟแดงมันก็กำลังจะแดง

แต่แท็กซี่เขาไม่ยอมฝ่าไป

เดี๋ยวมันไฟแดงขึ้นมาเขากลายเป็นว่าฝ่าไฟแดงเขาผิดกฎหมาย

อ๋อใช่ใช่ ค่ะ ก็ตามที่เขาบอกนั่นแหละ แต่จะมา
คับให้ใครเนี่ยผ่าไฟเหลือง

มันก็ไม่ใช่เรื่องถูกไหมก็เป็นสิ่ง ที่ไม่ดี ค่ะค่ะ

ทนไม่ไหวก็คงจะหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็ถ่ายคลิปนี้
ซึ่งเราเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าก่อนหน้าที่เขาจะเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย
เขาพูดอะไรกันบ้าง เราก็ได้แต่เห็นว่าอ่าก็เริ่มที่จะถ่ายคลิปนั่นแหละ พูดอะไรกันบ้าง
แล้วก็เลยมีการถกเถียงกันแบบนี้แล้ว
ชาวเน็ตก็ต้องบอกนะครับว่าแยกออกเป็นสองฝั่งนั่นแหละ
ฝั่งหนึ่งก็บอกว่าเห็นใจรถแท็กซี่เนอะ
เจอกับผู้โดยสารที่แบบว่าขอให้ฝ่าไฟแดงแบบนี้
อีกฝั่งหนึ่งก็มองว่าก็ต้องดูให้ครบดูให้จบก่อนด้วยว่า
ตอนที่เขาโตเถียงก่อนที่จะเริ่มถ่ายคลิปเนี่ย

เพราะดูเหมือนว่าจะตกลงกันไม่ลงตัว
เอาแต่อย่างนี้ละกันถ้าเป็นไปได้นะก็ต้องใจเย็นด้วยกันทั้งคู่
ในมุมแท็กซี่เข้าใจอย่างหนึ่งนะ

คุณอยู่บนท้องถนนตลอดทั้งวัน
ใช่แล้วเขาก็ต้องรับผิดชอบชีวิตของผู้โดยสารทุกคน

ขณะเดียวกันเราเป็นผู้โดยสารเนี่ยอะไรถ้าเกิดว่ามันจะทำให้
คนอื่นอย่างผู้ขับขี่คนอื่นหรือว่าคนขับแท็กซี่เขาอาจจะเดือดร้อนจากการโดนใบสั่งแล้วก็เป็นไปได้ก็อย่าไปทำเลย
ค่ะอาจจะเสียเวลานิดนึงเสียเวลานิดนึงแต่เพื่อแลกกับความปลอดภัยของเรา
ถ้าเป็นฝนฝนยอมนะเพื่อความปลอดภัยกับชีวิตของ
ไม่ได้มาตำหนิใคร ใช่ไม่ได้ตำหนิใครนะคะ
ก็นะเพื่อความปลอดภัย ใจเย็นสักนิดนึงนะคะอ้าวไปต่อค่ะเอาเป็นเรื่องน่ารักน่ารักบ้างนะ ใจเย็น
คุณเคยแคะกระปุกไปซื้อของไหม เคยตอนเด็กประจำไม่ได้แคะหรอกครับ
เขาเอารถไปซื้อรถจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์

ซื้อด้วยเงินเหรียญทั้งหมดเลยจ้า

โอ๊ยนั่งนับกันเพลินแล้ว โอ๊ย
ขอบอกเลยค่ะว่า

เพราะว่าเรื่องดีแบบนี้นะคะ
เขาสร้างความฮือฮาอย่างมากเลยในโลกโซเชียลนะคะ
โดยเพจ Facebook นะคะ
ชื่ออาคมเจริญยนต์

ได้โพสต์ภาพพนักงานในร้านนะ
ที่ช่วยกันนั่งนับเงินเหรียญแบบนี้

โอ้โหบอกไม่ถูกจริงนะ

สุดยอดเลยค่ะ นับกันเพลินไปเลยอ่าครับ

พูดคุยกับนางสาวสุวรรณาชุนรำอายุ สามสิบห้า ปี
พนักงานฝ่ายขายของร้านอาคมเจริญยนต์
สาขาเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะครับ
ซึ่งเธอก็พาไปดูรถจักรยานยนต์รุ่นที่ลูกค้าซื้อไปเนี่ย
ซึ่งเธอบอกว่าลูกค้าที่มาที่ร้านเนี่ยมาเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะ
พร้อมหอบเงินเหรียญมาด้วยสองรังค่ะ

ซึ่งก่อนที่ลูกค้าจะเข้ามาเนี่ย
ได้มาสอบถามโทรมาสอบถามราคารถก่อน
แล้วก็ถามก่อนว่าเอ่อถ้านำเงินเหรียญมาซื้อเนี่ย

ทางร้านบอกว่ายิงลีค่ะ

มาเลยยินดีค่ะก็เกณฑ์พนักงานมาช่วยกันนับอย่างที่เห็นกันในภาพเลย
โดยราคารถเนี่ยแล้วก็รวมค่าจดทะเบียนนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองพันห้า
เดี๋ยวนะแสนกว่า
แสนสองพันห้าร้อย นับด้วยเหรียญ นับด้วยเหรียญ

นับแค่ยี่สิบนาที เอง อ๋อยี่สิบนาที
เท่าที่ดูอ๋อเขาเหมือนกับว่ารวมมาแล้ว
พอเขารวมมาแล้วเป็นถุงถุงถุงละหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยอะ

พนักงานก็นับไปคงจะยิ้มไปคงจะสนุกกันอะ

อย่านะเวลาหยอดกระปุกทุบมาแต่ละที
พี่ฝนบางทีก็ได้เป็นหมื่นเหมือนกันนะ ทำเล่นไป
ทำเป็นเล่นนะเออเต็มนี้ได้เป็นหมื่นเหมือนกันซึ่งพนักงานบอกว่า
ยินดีนะคะ ถ้าใครเอ่ออยากจะเอาเหรียญมาซื้อรถแบบนี้อีกก็ยินดีนะ
แล้วก็ไม่คิดค่านับเงินด้วยนับฟรีนะไม่คิดค่านับเพิ่มด้วย
ลองคิดเล่นนะพี่ฝน มีคนสนใจเนี่ยเอาเหรียญเนี่ยไปซื้อรถออกรถแบบนี้
งั้นที่โชว์รูมแห่งนี้ ลองเปลี่ยนไหม ค่ะ
เป็นตู้เลยตู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์
ตู้จำหน่ายรถมอเตอร์ไซค์ก็คือยังไงคะ ก็เอา
ก็เอาเหรียญหยอดในตู้
แล้วเดี๋ยวมอไซค์มันก็จะไหลออกมาเอง

แต่ไม่รู้ว่ากระปุกที่แคะไปเนี่ย

แต่ก็คงจะเก็บเองอะเนาะ ต้องเก็บเอง
ถือว่าเป็นเรื่องที่น่ารักขอชื่นชมนะคะ

เราอยากจะแคะกระปุกแบบนี้ไปซื้อบ้านเงินสด

มีคนจะมาทำร้ายจะมาข่มขืนหลานสาว

เองเลยเหรอ แล้วเขาทำอะไรเรา แล้วเขาขึ้นคล่อมเลยค่ะเขามาฝากกับหนูไว้

มายังไงนะตอนแรกอะ เขานั่งแท็กซี่มาจากไอ้นี่มาจากไหนเนี่ย มามาก็เมื่อวาน วันนี้วันนี้ มาวันนี้อะ ไหนบัตรเราอยู่ไหน
มาวันนี้

คุณยายเป็นร้อยตำรวจเอกปลอมตัวมาหรือเปล่า

ลังมากเมื่อเห็นว่าใครจะมาทำร้ายคนในครอบครัว

เนี่ยเป็นชาวเมียนมาหรือว่าชาวพม่า

แล้วหมายจะก่อเหตุคมขืนหลานสาวของคุณยาย
เหตุมันเกิดที่หอพักเพลิงสังกษีพื้นที่หมู่สามตำบลหนองอิรุณ

แล้วตำรวจก็พาไปทำแผนทันทีเลยว่าเราไปทำอะไรยังไง
พาคนร้ายเนี่ยไปดูในจุดที่ตัวเองน่ะ
กำลังจะทำมิดีมิร้ายกับหลานสาวของคุณยาย

ตัวหลานสาวผู้เสียหายเนี่ย

ในห้องเนี่ยแล้วเขานอนกันหลายคนด้วย ค่ะ
แต่ คนก่อเหตุก็ยังกล้าที่จะทำแบบนี้
ก็คือตัวของหลานสาวน่ะมารู้อีกทีก็คือ

ขึ้นคล่อมอยู่บนตัวเธอแล้ว
โอ้โหแต่เธอก็ร้องเธอก็ร้องนะ
และคุณยายนี่แหละครับ

รีบพังประตูเข้ามาแล้วช่วยหลานก่อนเลย

แล้วก็ทำการตุบตับตุบตับตุบตับอยู่อย่างนั้น
นี่คุณยายเล่าให้ฟัง คุณยายอายุเยอะแล้วนะคะเนี่ย
คุณยายอายุหกสิบเจ็ดปีครับ
ชื่อว่าคุณยายทองสุกแช่มรำ

ตอนแรกกำชับหลานเลยนะบอกว่าตอนกลางค่ำกลางคืน
ปิดประตูให้ดีนะ เนี่ยสุดท้ายมันเป็นไปอย่างที่คุณยายแกสังหรณ์ใจจริงๆด้วย ค่ะ
สุดท้ายก็จับไปได้นะครับ
โหยังโชคดียังโชคดีที่คุณยายนะฮะ
คอยดูอยู่แล้วไง ใช่ค่ะแล้วก็คุณยายยังยังแรงเยอะอยู่นะคะ
ส่วนนี้ผู้ต้องหานะครับแล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยโดนจับขึ้นรถตำรวจ
แล้วก็ไปที่โรงพักนั่งหงอยอยู่อย่างนี้เลย

ตัวคนร้ายเนี่ยบอกว่าผมผมยอมรับผิดครับที่ทำไป
แล้วยังไงต่อเขาบอกว่าเขาก็
ไม่ได้กินอะไรมาแล้วหลายวันตั้งสามวันแล้ว

ก่อนจะสอบปากคำขอหมี่กึ่งหน่อยได้ไหม

เพื่อให้คนร้ายผู้ก่อเหตุเนี่ยยอมพูดยอมสารภาพ

ถูกต้องฮะเขาก็พูดให้ฟังกันนะครับ
ว่าเขาเองเนี่ยพอมาถึงยังที่เกิดเหตุ
เขาก็เห็นผู้หญิงคนนี้แล้วแล้วก็รู้สึกชอบขึ้นมาโดยทันที
รักแรกพบแต่คุณพบผิดคนแล้วล่ะ
ไม่ได้นะครับแล้วเขามุ่งหวังที่จะเข้าไปข่มขืนนั่นแหละ
แต่ยังไม่ทันทำอะไรก็เจอคุณยายของผู้เสียหาย

ตุบตับซะก่อนนะคะ นั่นแหละครับเบื้องต้นนะฮะตำรวจก็แจ้งข้อหาเอาไว้ก็คือบุกรุกเคหสถานในเวลา
กลางคืนพยายามข่มขืนหญิงที่ไม่ใช่ภรรยาของตัวเองและลักลอบเข้าเมืองโดย
เพราะว่าคุณยายเก่งมากเลยนะคะ
แม่อยากจะกินตับแต่ได้กินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป
แล้วก็โดนตุบตับตุบตับ ตุบตับไปเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นต้องคิดให้ดีนะ
จะไปทำไม่ดีไม่ร้ายใครก็ดูก่อนนะคะ
ว่ามีแม่เสือแม่สิงควบคุมอยู่หรือเปล่า

ช่วงนี้ฝนมันตกแทบทุกวันบางทีก็วันเว้นวัน

บางพื้นที่เขาบอกว่าฝนตกไม่ทั่วฟ้า
มันเกิดขึ้นจริงมันเป็นแบบไหนไปดูเลยครับ

นี่มันมาเวลปะเนี่ย เนี่ยแบ่งกันเห็นเห็นเลยไม่ได้มีหลังคาใช่ไหมคะ?

อุ๊ย เปียกชำเลย

คำถามคือจะไปต่อหรือพอซ้ำนี่

แต่ตรงที่เรายืนอยู่มันยังแห้ง

นี่แหละครับฝนตกไม่ทั่วฟ้าของจริง

ก็คือว่าเรากำลังขับรถอยู่แล้วฝนไล่มาตามหลัง

อันนี้ก็เคยมาแล้ว

ฝนจะไล่ไล่ผมออกจากรายการอะไร
ไม่กล้าค่ะไม่กล้า

อันนี้ต้องเป็นปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพี่ฝนเลยค่ะ
เพราะว่าพี่ฝนจะออกเสียงให้อร็ดอร่อยเลย

อยากไปดูใช่ไหมว่าอร่อยของเราเป็นยังไง

สบัด รอบ รอบกรุง
นี่เลยนี่เลยร้านอร่อยที่จะพาไปอร่อยรอบกรุงในวันนี้นะคะครับ
นี่ตามสาวคนนี้ไปเลยผู้ใช้ติ๊กต๊อกรายนี้
มากินกันที่ร้านตรอกหมูกรอบนะคะ

คงจะกรอบมากเลยนะพี่ฝน
ตอกหมูกรอบนะคะที่ตั้งอยู่ที่ถนนพระรามสี่
แขวงวังใหม่เขตปทุมวันจังหวัดกรุงเทพของเรานี่เอ

ร้านนี้นะคะเขาโดดเด่นแล้วก็ยืนหนึ่งเลย
ในเรื่องของเมนูหมูกรอบเป็นอย่างมากนะคะ
ใครมากินก็ต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

แต่มันน่ากินน่าทานแล้วบางเมนูเราไม่ค่อยได้เห็นนะ
เนี่ยแบบต้องบอกว่าอร่อยนะคะ
โดยสาวคนนี้แนะนำเมนูที่ควรสั่งนะ
ก็คือก ระเพราหมูกรอบ
เป็นกระเพราที่ผัดมาอย่างเข้มข้น
แถมให้หมูกรอบเยอะสุดๆ
ส่วนอันนี้ผัดหมี่หมื่นลี้หมูกรอบ
มันเป็นยังไงผัดหมี่หมื่นลี้หมูกรอบนะ
เป็นหมูกรอบผัดกับวุ้นเส้นแล้วก็ก้านคณะ
ออกแบบสามรสนะคะ เปรี้ยวเค็มหวาน
นอกจากนี้ยังมีเมนูอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ใครอยากชิมก็ไปชิมกันได้เลยที่ร้านตรอกหมูกรอบนะคะ
สามย่านกทมของเรานี่เองนะคะ
ขอขอบคุณคลิปจาก ติ๊กต๊อก ที่ใช้ชื่อว่า
ขอขอพูดแบบเบาๆนะคะ ที่ใช้ชื่อว่าอยากตัวแตกแดกกับเบียร์ค่ะ ได้ครับได้ครับ
อันนี้ไม่ได้มาพูดคำหยาบอะไรอย่างนี้นะแต่มันเป็นชื่อติ๊กต๊อกของเขาจะได้ไปตามถูกนะครับใช่แล้วค่ะ
เดี๋ยวไปแล้วพี่ฝนขอเมนูหมูกรอบคั่วพริกเกลือด้วยนะคะ
อันนี้ดี น่าอร่อยเนอะ
คุณผู้ชมครับเศรษฐีป้ายแดงไม่อยากให้พลาดนะครับ
กับรายการวาไรตี้ปากท้องของคนอยากรวยวันนี้
จะไปพร้อมกันกับคุณแจ๊กกะรีนและน้องจ๊ะ
ไปดูเส้นทางชีวิตของเจ๊อ้อยโต๊ะแดงเจ้าของร้านส้มตำเจ๊อ้อยจุฬายี่สิบ
ที่เขาบอกว่าเปิดแค่ชั่วโมงเดียวคนเต็มร้านแล้ว

แล้วที่ต้องสั่งเลยคือปีกไก่ทอดเบรกแตก
ไอ้ที่บอกว่าเบรกแตกเพราะอะไรมันหยุดยั้งไม่อยู่
หมดปั๊บสั่งหมดปั๊บสั่งหมดปั๊บสั่งเป็นอย่างนี้ครับ
แล้วเขาบอกว่าร้านนี้สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะต่อเดือนหลักล้าน
โอ้มายก็อด เจ๊อ้อยบอกว่าก่อนจะเริ่มมีวันนี้
แต่ก่อนก็เป็นเพียงแค่เด็กล้างจานในร้านส้มตำเท่านั้นเอง
แต่ว่าเรียนรู้การทำงานในร้านส้มตำแต่อายุสิบแปดโตมาก็มีร้านส้มตำรถเข็นเปลี่ยนที่ขายไม่ต่ำกว่ายี่สิบที่
แล้วมีปัญหาชีวิตทะเลาะกับสามีสุดท้ายแยกทางกัน
แล้วเธอก็มาสร้างอาณาจักรส้มตำของเธอเองณที่แห่งนี้

ว่าจะมาเป็นร้านส้มตำเจ๊อ้อยโต๊ะแดงที่บรรดานิสิตจุฬาเขาชอบมากกันเนี่ย
แล้วสร้างรายได้ดีขนาดนี้มีที่มาที่ไปยังไงผ่านมรสุมมาได้อย่างไรเดี๋ยวหาคำตอบกัน
ใช่ค่ะส่วนใครนะคะอยากจะมีอาชีพหารายได้เนี่ยห้ามพลาดเลยค่ะ
เพราะว่าน้องใบตองจะพาไปบุกโรงงานไส้กรอกอีสานอาอูบางแคค่ะ
ซึ่งที่นี่ไม่ได้มีหน้าร้านเอาไว้ย่างขายเองนะ แต่จะเน้นที่เป็นต้นทางให้กับพ่อค้าแม่ค้าที่จะรับไปย่างขายต่อนั่นเอง
ดูกลมดิ๊ก น่ากิน ชอบ นี่ ชอบนะพี่ฝนชอบซึ่งไส้กรอกอีสานของอาอูเนี่ยเขาจะมีสามแบบ
พี่ฝนชอบทั้งสามแบบเลยจะมีแบบเปรี้ยวแบบไม่เปรี้ยวแล้วก็แบบวุ้นเส้นรสชาตินี่ก็คือเข้มข้นถึงเครื่องนะ
เนื้อนี่เนียนแน่นเต็มคำนะ ใครที่อยากรับไปขายนะก็รับรองว่าขายดีแน่นอนการันตี
ยอดขายที่พ่อค้าแม่ค้าเขาโทรมาสั่งกับอาอูเนี่ยวันละประมาณเท่าไหร่รู้ไหม เท่าไหร่ครับ
กิโลกรัม โอ้โห ผลิตแทบไม่ทันเลย ซึ่งเขาบอกว่ากว่าที่เฮียอูเนี่ยจะประสบความสำเร็จแบบทุกวันนี้โอ้โ หผลิตกันแทบไม่ทัน
เฮียอูก็เคยเป็นหนี้มาเป็นล้านเหมือนกันนะจากจุดเริ่มต้นที่ไปเซ้งกิจการไส้กรอกอีสานจากคนที่รู้จักนี่แหละ
ก็ตัดสินใจกู้เงินก้อนแรกจากญาติของภรรยาแต่ก็ไม่เป็นอย่างที่คิดขายไม่ได้
หมุนเงินไม่ทันจนต้องกู้เงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าอะไรล่ะที่ทำให้เฮียอูเนี่ยกลับมาฮึดสู้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ก็ต้องติดตามชมในรายการเศรษฐีป้ายแดงเย็นนี้ทาง ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ดูก่อน รวย ก่อนค่ะทุกคน ครับ รวยก่ อน อะ แหม
ถ้าไส้กรอกอีสานผมชอบไหมต้องเปรี้ยว คือคือน้ำลายไหลอะเชื่อไหม อันนี้เรื่องจริง เออนึกแบบเปรี้ยวๆไง
อะงั้นพักความน้ำลายไหลไปดูความน่ารักของเด็กๆกันหน่อยเขาบอกว่าพลังหมัดของหญิงสาวรายนี้นักเรียนหญิงคนนี้เนี่ยมันสุดยอดจริง
ติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ก

สะบัดข่าว โอ้โห พลังหมัดโอ้โห แม่จ๋าพ่อจ๋า ถ้าเป็นพี่ฝนนะเป็นยังไงรู้ไหม

เด้งมาเด้งมาโดนหน้านะคะ จริง เอออย่างนี้ก็ต้องกะระยะให้ดีๆนะ
แต่ผู้หญิงยุคนี้สมัยนี้แข็งแกร่งแข็งแรงจริง
น้องไปโกรธใครมาหรือน้องโมโหใครมาหรือเปล่าคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยตรงสเปคผมนะ

คุณนี่ต้องปกป้องผู้หญิง
ยุคนี้มันสมัยนี้แล้วพี่ฝนอะไรอะไรมันก็เปลี่ยนไปหมดแล้ว
อ่าถ้างั้นเดี๋ยวพี่ฝนไปเรียนวิชามวยกับคุณยายดีกว่า
ที่จับคนร้ายได้เมื่อข่าวที่แล้วอะ
รู้สึกว่าพลังหมัดนี้แบบเป็นแชมป์โลกได้นะ
อีกหนึ่งเรื่องครับไปดูความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้หน่อย
ร้องเพลงแต่บางทีเนี่ยดูแล้วเนี่ยเหมือนกับว่าไม่ได้สนใจเรื่องร้องเพลงหรอก
ไปสนใจไอ้ที่อยู่บนหัวของน้องเขา
อะอะไรอะ
เป็นคนผมสั้นสั้นสั้นบ่ขาวจับกลายเป็น อยากเป็นแฟนกับเจ้า

น้องคนนี้ที่มีกิ๊บเต็มหัวไปหมดเลยเนี่ย
เหมือนเขามีเขาเรียกว่ากิฟต์ช็อปเคลื่อนที่นะคะ

น้องเวียงขวัญเป็นเด็กที่แบบน่ารักสดใส

และที่น่ารักไม่แพ้กันคือใคร

เราสองคนได้ใหม่ในรายการคู่กัน
สบัดข่าวเสาร์อาทิตย์นะคะ เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาแบบนี้ทางช่อง
ทีวี สามสิบสอง นะคะ จะลากันไปด้วยภาพของซุปเปอร์สตาร์นกนะคะ มาร้อง
ลงให้กับเราฟังจะน่ารักขนาดไหนไปดูกันเลยนะคะพวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน